คุณผู้ชมครับมาดูไอเดียของร้านขายยามร้านนี้กันหน่อย
แต่ว่าก็จะมีคนป่วยก็ไปซื้อยาบ่อย
เพื่อความรอดอยู่รอดปลอดภัยของทั้งลูกค้า
และทั้งคนในร้านเขามีไอเดียแบบนี้มาให้ดู
แล้วคนเขาชื่นชมเยอะมากลองดูแล้วลองทำตามดูได้นะฮะ
มะขามแขกมะขามแขก มะขามแขกที่ใช้ตัวไหนยาระบายปะ ไม่ เข้าร้าน ใช่ ใช่ค่ะกล่องสีเขียวเขียว เราไม่เข้าร้านนะฮะ เราสั่งผ่าน คอมฮะ
เอาหมอมา ใช่ใช่
ใช่เอากล่องหนึ่งเลยค่ะ เอาแต่กล่องนะยาไม่เอานะ เอาไว้
ก็ได้ โอเค อันนี้เป็นแบบ
แหมมีไอเดียยังจะมีอารมณ์ขัน
เขาก็คุยกันผ่านกล้องผ่านทางนี่
เพศรัชกรอยู่ในร้านลูกค้ามาอยู่ข้างนอก
สัชก็บอกว่าเอาแต่กล่องใช่ไหมยาไม่เอาใช่ไหม
เออก็ขำกันไปฮากันไป

สุดท้ายเขาก็จ่ายยาผ่านช่องเล็ก

คนในร้านก็หย่อนยาออกมาให้ทางช่องนี้
ลดการสัมผัสแล้วก็จ่ายเงินกันไป
แล้วก็บอกว่าช่วงโควิดการสั่งยาก็เปลี่ยนไปนะครับ
พร้อมกับบอกพี่กัดด้วยว่าร้านยาอยู่ในซอยวัดด่านสำรง

ลองเอาไอเดียนี้ไปใช้กันได้นะครับ